คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งภาพค่ะ
ภาพนี้เขาบอกว่ามันยังไงยังไงส่อแววรีเทิร์นรักหรือเปล่า
สำหรับภาพของสาวแก้วจริญญากับอดีตคนรักอย่างคุณป้องนวัด
เกิดอะไรเกิดอะไรขึ้นลุ้นขึ้นหรือเปล่าไปดูค่ะ
เป็นความบังเอิญที่ลงตัวเหลือเกินนะคะ
สำหรับอดีตคู่รักที่กลับมาปะกันในทริปงานบุญของกลุ่มเซเลปดัง
อย่างป้องนวัดและแก้วจริญญาจนมีภาพสุดจิ้นออกมาให้ชวนคิดว่า
คู่นี้เขาเตรียมกลับมาจับมือคืนดีกันแล้วหรือเปล่า
ล่าสุดแก้วจริญญาก็ได้เชิญสื่อมวลชนไปร่วมงานเปิดร้านอาหารเกาหลีของเธอ
ที่ทุบกระปุกลงทุนร่วมกับเพื่อนสนิทด้วยกันครั้งแรกยานสยามสแควร์
พร้อมถือโอกาสชี้แจงข่าวเมาส์เรื่องหัวใจว่า
สถานะกับหนุ่มป้องยังคงเป็นแค่พี่ชายเหมือนเดิม
แต่โอกาสรีเทิร์นมีลุ้นแบบ ห้าสิบ
ซึ่งตอนนี้ขอพูดคุยกันตามปกติประสาพี่น้องไปก่อน
พร้อมฝากขอบคุณกองเชียร์ที่คอยเป็นกำลังใจให้กับความรักของเธอด้วยค่ะ
วันนั้นก็บังเอิญมากกว่าว่าว่างตรงกันพอดี
แล้วก็แบบว่าคือเราก็จะไปไหว้ตรงนั้นอยู่แล้ว

ก็ทำตัวปกติเลยค่ะก็เหมือนเป็นพี่น้องกันสนิทกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
มีแซวถึงความโสดเราไหมครับอะไรอย่างเงี้ย

เจอกันมันก็ยังแบบเออมันก็มีความผูกพันก็ถูกแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
คนเลิกกันไม่จำเป็นต้องมาเกลียดกันอะไรอย่างนี้ค่ะ

ยังยังไม่คิดค่ะอย่างที่บอกก็คือดูกันไปเรื่อยดีกว่า
คือถ้าตอนนี้มีความสุขก็ขออยู่แบบนี้ไปก่อน
เรื่องความรักนั้นส่อแววจะกลับมารุ่ง
แต่ที่รุ่งแน่ตอนนี้ก็คงเป็นเรื่องงานของเจ้าตัว
เพราะหลังจากที่ย้ายออกจากชายคาบ้านย่านลาดพร้าว
มาซบอกคู่แข่งตลอดการย่านอโศก
ก็ดูว่ามีงานรุมแบบสุด

ยังมีผลงานแสดงประกบกับซุปตาบี้สุกฤษฎิ์อีกด้วย
แถมล่าสุดแววมาว่าสาวแก้วนั้น
ถูกวางตัวให้เสียบแทนซีรีส์เจ้าปัญหา
ของมะเดี่ยวชูเกียรติแทนสาวใบเฟิร์นพิมชนกอีกด้วยล่ะค่ะ

เพราะว่าเราเราขอแบบ
เพราะเราก็ไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับเขาด้วยเนาะ
ขอให้เขาบอกว่า จัดการกันเองก่อนละกัน
แต่ยังไม่มีใครติดต่อ

เต้นได้แต่ว่าอย่าพึ่งเลยดีกว่า

เราก็เดี๋ยวมันจะดูน่าเกลียดเกินไป